มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์
เอาละฮะกลับมามูกันต่อกับมูไนท์นะครับ
นอกเหนือจากความกระตันอยู่ของพี่ปุ้ยแล้วนะครับ
เห็นบอกพี่ปุ้ยเองเนี่ยก็ยังมีองค์พ่อพระพิคเนธเนี่ย

ก่อนหน้านี้ ไม่เคยรู้จักอะไรเลย
รู้แต่ว่าแม่ก็ไปหาครูบาอาจารย์ก็ไปกับไป
แล้วก็ไปดูร้านขายเกี่ยวกับเรื่องเครื่องเงินเงี้ย เดิน

ไปก็ปรากฏว่าไปเจอองค์ร้านทางร้านวางองค์พระพิฆเนศวาง
ไว้ที่พื้น ไปเจอร้านร้านหนึ่งมีองค์พระพิฆเนศอยู่แล้ววางไว้ที่พื้น ที่พื้น
เท่านั้นล่ะปี๊ดลั่นร้านอะ

น้องเอาสมองตรงไหนคิด
เอาองค์ท่านมาวางที่พื้นกับทางเดินได้อย่างไร
ทำไมถึงไม่วางข้างบนทำไมถึงมาวางอย่างนี้

ไม่รู้เดินผ่านแล้วก็มองแล้วว่าเอาขึ้นเดี๋ยวนี้

เพราะเราไปกับเบอร์ใหญ่เบอร์ดังพูดง่ายดีกว่า

เจ้าของร้านก็ครับครับเกิดอะไรขึ้นครับ

ของขึ้นมากทำไมคุณวางอย่างนี้อะไรต่ออะไร
เขาก็อุ้มองค์ท่านขึ้นมา

เท่าไหร่ หกพัน

อีกสามวันฉันจะกลับมาเล่นคอนเสิร์ตที่เนี่ย

ขออนุญาตนะขออนุญาตนะครับท่าน

รู้แต่ว่าไม่ได้ศรัทธาอะไรตอนนั้น

ปี๊ดแตกอะไรถึงขนาดนี้ใช่ไหม

แต่ว่าผมอยากให้พี่จริง

ก็ทำงานเสร็จแล้วก็มันปวดที่คอ

แม่ คอขาดอะ

ไม่มีมีแต่เป็นหัวของพระพิคเนตอะ

ซึ่งเป็นร่างทรงขององค์พ่อศิวะ

ว้ากล้วยงามจังเลย กล้วยบนหิ้งอย่างงามจังเลย

ท่านท่านกำลังลงองค์พระศิวะอยู่

ปรากฏว่าก็รู้แต่ว่าหยิบมาหนึ่งลูกลูกแรกอะ
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าอะไรไม่รู้อะไรเกิดขึ้นกับตัวเอง
ผ่านไปจนกระทั่งสักพักหนึ่งมารู้ตัวอีกที
เห็นเปลือกกล้วยอะสองหวีน่ะ สองหวี
พี่กินกล้วยไปสองหวี นี่แม่บอกนะ
ตอนนั้นคุณไม่รู้สึกตัวเอง ไม่รู้สึกตัวแล้วเพียงแต่ว่าพอลืมตามา
แล้วก็ได้แต่นอนข้างแล้วก็ลืมตามา
เอาแม่เสร็จธุระกับเสด็จพ่อหรือยังอะ
จะกลับแล้วหิวข้าวแม่ก็เลยหัวเราะมา
ก็แกเพิ่งจะกินกล้วยไปสองหวีแล้วแกหิวได้ไง
ใครกิน ก็ถามว่าใครกิน ไม่รู้ตัวเลย

แล้วถามไหมระหว่างนั้นถามแม่ว่าระหว่างนั้นเกิดอะไรขึ้น
ถามว่าแม่ก็บอกก็เห็นนั่งกินกล้วยอย่างอเด็ดอร่อย
แล้วก็องค์ท่านก็บอกว่าถึงเวลาแล้ว
องค์ท่าน องค์ท่านคือพ่อองค์ศิวะ
ถึงถึงเวลาแล้วที่จะต้องรับใช้ท่านแล้ว บอกว่า

เหมือนกับรับพานครูอย่างนี้ คือให้รับขัน

ตอนนั้นเชื่อไหมคะว่าพระพิคเนธมาอยู่ด้วย
มองมองแล้วก็รับขันด้วยความ

หลังจากนั้นก็ประมาณสักสองสามเดือนก็ไหว้ครู
ก็ทำขันห้ามารับขันไหว้ครู

ใช่แล้วก็มารับกับพ่อองค์ศิวะ
รับเป็นทางการเลยแล้วหลังจากนั้นมา
ก็ไหว้พระเป็นคนที่ไหว้พระโดยที่อัตโนมัติ

เยอะมากแต่มีอยู่องค์หนึ่งที่ว่าเยอะเนี่ย
เคยถูกขโมยไปแล้วก็ได้กลับมาคือองค์ไหนฮะ
ได้มาจากในปานเป็นเป็นองค์เล็กอย่างนี้

ได้มากำมือคุณจรรย์มโนเพชรให้มา
ก็ให้มากำมือหนึ่งก็ใส่กล่องมา
เจอใครก็ให้มาแจกคนละองค์สององค์อะไรประมาณ
พอจนกระทั่งเหลือสี่องค์เนี่ย
ใส่ไว้ในกล่องน้องก็มีเพื่อนมาบ้าน
เขาก็ขอเข้าไปดูห้องพระหน่อยได้ไหมอะไรต่ออะไรใช่ไหม
เขาว่า ขอโดยที่ไม่ได้ขอเรา

เพราะองค์ท่านเล็กมากอยู่ในกล่อง
พอหลังจากนั้นประมาณสักสัปดาห์มั้ง

ทำไมอะ เขาบอกเขานอนไม่ได้
ทำงานไม่ได้หนูถูกเหยียบหน้าอก
ตลอดเลยอะหนูเห็นช้างมาเหยียบหนูตลอดเลย
ก็คือท่านก็กลับมาขออนุญาตนะฮะ
ขโมยไปสององค์อะ

ก็พอหลังจากหลังจากนั้นองค์องค์แรกริมนู้นนะคะก็เช่ามา
ก็นั่งนั่งอยู่เนี่ย
ประทานเงินทองมาให้เยอะจะได้ให้แม่มีความสุขมาก
ปรากฏว่าท่านพ่อองค์ศิวะท่านก็ว่าไงป่ะ

เอามาสักแก่เชียว แต่
แต่ที่เอามาพี่ยอมรับว่า

เหนื่อยที่นี่แบบเหมือนคนแก่อะไรอย่างเงี้ยว่า

เป็นคนที่ชอบคุยกับเทวดา

จะได้มีแรงแข็งแรงแข็งขันอะไรต่ออะไรอย่างนี้

ก็ไปเอาองค์นี้มา ฉะเชิงเทรานะ
กำลังสวายเสวยสุข
หลังจากนั้นก็เสวยสุขจริง
เสวยจริงทำงานอยู่บ้านไม่ต้องเข้าออฟฟิศเลย

แบบว่าไม่ต้องมีใครมาจี้อยู่ที่หูหูแล้วแบบว่า
ถ้าเจ้านายด่ามากแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราวิทย์วิทย์เราทำไงนะ
ทำงานอะไรก็ได้ที่มันสบายมีสตังค์
สิ้นเดือนก็รับเงินเดือนแล้วก็ จะให้เข้าทำงานที่ไหนก็ได้แต่อย่าเยอะ

เสวยสุขจริง สบายเลย

ผมถามย้อนหลังกันไปนิดได้ไหมครับเมื่อกี้นี้

เคยมีอาการที่ไปนั่งกินกล้วยหรือว่ามีอาการเหมือนท่านมาลงอีกไหม

มายังไงพี่ตอนนี้เลยเหรอ หนัก
หนักไปหมดเลยแต่ว่าพี่ก็ฝืนอยู่ไงพูดง่ายๆแต่
พี่ไม่ต้องฝืนเอาพี่ปล่อยตามสบายเลย

ก็เสวยสุขทำเรื่องทำงานก่อน
คุณมดดำใครบ้างทำงานแล้วไม่เข้าออฟฟิศนะเจ้านายจ่ายเงินเดือนทุกเดือน
อีกองค์หนึ่งที่อุ้มมาไม่ไหวแต่ไม่ใช่เป็นเป็นองค์ว่า

ยิ่งสบายใหญ่เข้าไปเลย โอ้ตาย
พี่ได้บ้านบ้านแบบพี่ที่ทุกวันเช่าอยู่
ร้านตัดผมอยู่มาสิบสามปีเขาไล่เขาจะเอาบ้านคืน อืม
ไล่แล้วจะเอาแม่ไปอยู่ไหนนะแม่ก็เริ่มเป็นทุกข์ว่าไม่มีบ้าน
ก็ขึ้นไปจุดทูปบอกท่านอะตกลงไงอะพ่อ
ไม่มีที่อยู่แล้วทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะร้านก็จะเอาคืนแล้ว
ไม่รู้อะไรเจอหน้าเจ้านายบอกนายเลยว่าไม่มีที่อยู่แล้ว
นาย อยู่ต้องการเท่าไหร่ เราก็บอกต้องการจำนวนนี้เท่านี้เท่านี้
หลังจากนั้นประมาณสักหนึ่งสัปดาห์มั้งเขาก็เอาเช็คมาให้

อยู่ไปทำงานปัจจุบันให้ดีแล้วไปไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้อีก

ย้อนกลับมาร้านไม่เอาคืนให้เช่าเหมือนเดิม

พี่เปิดร้านชื่อร้านพิคเนตบาร์เบอร์

แต่พอแต่ละองค์พ่อศิวะท่านบอกว่า

พี่ไปไหนก็ไปผมไม่อยากฟังพี่คุย

ผมถามหน่อยนั่งนั่งอยู่หรือว่าอยู่ที่บ้านพี่อย่างเงี้
พี่สามารถที่จะแบบว่าให้ท่านมาเข้ามาลงท่านพี่ได้ไหม พี่

แล้วก็ถ้าเวลาพี่ไหว้พระพี่ก็จะปล่อยให้ท่านผ่านร่าง
ในมาภาคเด็กพี่จะหาวไม่รู้เลย
แต่ถ้ามาพักผู้ใหญ่พี่จะหัวเราะสนั่นเลย
อย่างวันนี้ท่านมาด้วย อยู่ ผู้ใหญ่แล้วไง ภาคไหน
แล้วตอนนี้พี่ตอนนี้พี่มีอาการที่ที่ ถ้าเกิดพี่ปล่อยอะ ท่านลงเลยไหม หนักอะ

คือมันกำหนดไม่ได้ว่าจะให้ลงหรือไม่ให้ลงแล้วแต่เขาจะลง
ไม่แต่ตอนนี้พี่ก็ฝืนไว้ถึงได้หนักบางไงแต่ถ้าเกิดพี่เขาปล่อยปุ๊บคือเราลงเลย

พี่ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะ

ถ้าชมแล้วต้องใช้วิญญาณในการชมด้วยนะครับ
คือต้องถามเพื่อนเขาเคยลงอย่างนี้ไหมคะ

ก็พอจะทราบบ้างก็เลยเลยได้ชวนไปวิปัสสนา
เพื่อที่ว่าเราจะได้ กำหนดสติได้ ทำไมคุณ
คุณเคยเห็นเหตุการณ์อย่างนี้ทำไมคุณถึงชวนเขาไปวิปัสสนายังไง
เพราะว่าตัวเราถ้ามีสติ
รู้ตัวทั่วพร้อมว่าเรากำหนดทำอะไรอยู่อะค่ะ
เราก็จะสามารถควบคุมอาการบางอย่างได้
แต่ตอนนี้ระหว่างที่คุยคุณพระดำคุยกับทางคุณปิ๊กอยู่
ทางพี่ยังหายใจแบบเหนื่อย
ถ้าฟ้าฝืนแล้วจะเป็นอย่างนี้เหนื่อยไง เหนื่อยใช่ไหม

แสดงว่าพี่คิดว่าพิคเนตอยู่กับพี่ตลอดเวลา
ท่านอยู่กับพี่ตลอดเวลา พี่เชื่อ พี่เชื่อมั่น จริงๆเพราะเขารับขันมาอืม

ศิลปินทุกคนที่พี่ดูแล เห็นพี่เป็นอย่างนี้ไหม

ไม่รู้เพราะตอนนั้นยังยังไม่มีท่าน
คือช่วงหลังพี่ปฏิบัติหนักจนจนท่านเองมาบอกพี่เองว่า
ทำบุญให้กับคนยากคนจนคนเด็กชะลาบ้างเถอะ

ท่านบอกว่าทำกับพระน่ะทำเยอะแล้ว

พี่ก็เริ่มไปทำทำข้าวกล่องไปแจกที่สนามหลวง
อืม แจกคนยากไร้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะคนพเนจรคนอย่างนี้นะนะครับ

นี่คือเรื่องราวนะฮะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ของคุณปุ้ยในค่ำคืนนี้นะครับ

และแน่นอนครับต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญเราในวันนี้ด้วยนะครับคุณปุ้ยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะฮะมีเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ส่งเรื่องราวของคุณมามูกับเราได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ